ทีนี้มาดูอีกเรื่องหนึ่งอันนี้จะบอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่น่าขำก็อาจจะขำไม่ออก
ถ้าเกิดกับคุณผู้ชม เจ้าของบ้านคงขำไม่ออกจริง
เพราะว่านี่เป็นเรื่องของเจ้าของร้านเครื่องใช้ไฟฟ้าที่จังหวัดอ่างทอง
งงเปิดประตูร้านออกมาทีไรเจออุจจาระสามวันติดอยู่หน้าร้านอะ
คือมีคนมาคว่างไว้เหรอหรือยังไง หรือว่าสุนัขหรือเปล่า
พอไปเปิดกล้องวงจรปิดดูเท่านั้นแหละค่ะพบว่าเป็นสาวปริศนาที่มาถ่ายทุกข์เอาไว้
หน้าร้านของเขาเป็นประจำเลยอะเออจะเป็นเพราะอะไร
นะคะไปดูคลิปภาพหน่อยเป็นคลิปภาพจากกล้องวงจรปิด
นี่แหละหญิงสาวคนนี้ หญิงสาวปริศนาด้วยเพราะไม่รู้ว่าใคร
มานั่งถ่ายทุกข์อยู่ที่หน้าร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าชื่อร้านไทเป
ที่ตลาดเกษตรสุวพันธ์ตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะ
นั่งสบายใจเลยนะ หญิงวัยกลางคนคนนี้เนี่ย
ตอนแรกทำทีเดินมาหน้าร้านนะจากที่ดูท่าทาง
มีโต๊ะนั่งติดกับกำแพงปูนสูงประมาณห้าสิบเซน
จากนั้นเธอก็ถอดกางเกงแล้วก็นั่งถ่ายอย่างนี้เลยอะ
ซึ่งจุดที่เธอถ่ายมันเป็นระหว่างช่องกำแพงปูนกับประตูเหล็ก
เหตุการณ์ในภาพนี้คือกลางดึกคืนวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
แม้ว่าบริเวณนี้จะเป็นตลาดสดที่มีคนพลุกพล่าน
แต่หญิงสาวคนนี้เขาบอกว่าธรรมเนียนเลยเหมือนกับนั่งบนขอบปูน
และใช้โต๊ะเหล็กที่ตั้งอยู่หน้าร้านเนี่ยเป็นที่บัง
ทำให้คนที่เดินผ่านไปผ่านมามองไม่เห็น
แล้วช่องว่างมันแคบมากอะคือเปิดเปิดไอ้บานเหล็กขึ้นมาปุ๊บเจอ เลย ปั๊บ เลยอะค่ะ
จากการสอบถามนายวิเชียรพันธ์เศรษฐีกุลหรือลุงอูอายุสาม เอ่อ หกสิบสามปี
เจ้าของร้านนี้นะคะบอกว่างงค่ะเหตุการณ์นี้อะไรกันเนี่ย
อยู่ตลาดนี้มาสิบกว่าปีไม่เคยเจอเรื่องแบบนี้มาก่อน
เป็นครั้งแรกส่วนตัวก็ไม่ได้มีปัญหาไม่เคยมีเรื่องกับใคร
ไม่รู้ทำไมผู้หญิงคนนี้ต้องมาทำแบบนี้กับที่ร้านเขา
ถ้าจับได้จะให้ตำรวจถามว่าใครจ้างมาทำไหมเนี่ย
เพราะส่วนตัวคิดว่าถ้าเป็นคนปกติคงไม่กล้ามาทำอะ
ก็คาดว่าอาจจะผิดปกติทางจิตหรือเปล่านะคะ
แต่ก็ยังไม่ละประเด็นที่ว่าเป็นผู้ไม่หวังดีหรือเปล่า
อาจจะจ้างหญิงสาวคนนี้มาก่อกวนนะคะไปฟังเสียงเจ้าของร้านกันหน่อยค่ะ มันเหม็นมากซึ่งมันมันไม่ใช่คนปกติมันพวกโรคจิตหรือเปล่า ไม่โรค
ถามพวกกันที่ขายของอยู่เขาก็ไม่เคยเห็น
เออนั่นสิห้องน้ำห้องซ่วมก็มีแต่ไม่ชอบไงเออ

ซึ่งร้านนี้อยู่ตรงข้ามกับร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้า
และเขาเห็นเหตุการณ์ด้วยเขาเล่าบอกว่า
ช่วงเวลาตีหนึ่งถึงตีสองของคืนวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมา
เห็นผู้หญิงคนนี้เดินลักษณะขาเป๋ไปที่หน้าร้าน
ประกอบกับหน้าร้านค่อนข้างมืด
ก็เลยไม่สังเกตว่าผู้หญิงคนนั้นไปนั่งทำอะไรตรงนั้น

นายวิเชียนมาถามว่าเห็นใครมาถ่ายอุจจาระหน้าร้านเขาไหม
ก็เลยเล่าเรื่องทั้งหมดให้นายวิเชียนฟัง
แล้วรู้สึกว่าทำได้ ไม่ได้

ทรมานจิตใจเจ้าของร้านเขามากเลย
ค่ะ